ก็ใหญ่ มาก เลยค่ะ น้องแอมคงได้กินหลาย มื้อเลยนะคะตัดเรียบร้อยแล้วน้องมดก็ทำการตัดเป็นอ๋ อค่ะ และน้องมดเนี่ย ชื่นชอบการทำเกษตรกรนะคะ พี่

เกษตรกรชอบ เกษตรกร อ๋อ ดิฉันจำได้แล้วดิฉันจำได้แล้ว
เออแต่ว่าดิฉันว่าขอดูตัวจริงเลยดีกว่า นั่นน่ะ นึกยังนึกไม่ค่อยออก

เดี๋ยวน้องมดพาไปดูน้องมดตัวจริงกันเลยดีกว่า
ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยหนักเลย

วันนี้น้องมดก็มาตัดต้นกล้วยเพื่อเอาไปให้

นี่เลย ค่ะ วันนี้ ก็เลยมาตักไปให้นะ คะ ต้นนี้ก็ใหญ่ มาก เลยค่ะ น้องไก่คงได้ กินหลายมื้อเลย นะค ตอม เป็นไง โอ้ยโอ้โห ต้นกล้วยขนาดนั้น โอ้โหโอ้โ ห

ด้วยตัวคนเดียวกับมีดอันหนึ่ง
ด้วย ตัวเล็ก แล้วผู้หญิงตัวเล็ก

แต่ในคลิปน้องมดดูแบบว่าสวยเพียวมาก
คุณต้องงดท้องเหรอคะ

ล้อเล่นค่ะแหมกินเยอะไปหน่อย

อู็าอา

แล้วก็ไปให้น้องไก่น้องเป็ด กินอืม

ใช่แล้วเก็บไข่เนี่ยฮะเป็นเจ้าของฟาร์มไก่ไข่อารมณ์ดี อ๋อ
เนี่ยเขาทำแบบเกษตรกรรมหลายอย่างนะ
ใช่แล้วคือสามารถประหยัดต้นทุนไปได้หลากหลายเลย
เพราะว่าทำเองกินเองแล้วก็หาวัตถุดิบใกล้ๆบ้านค่ะ
แล้วก็มาสับผสมกันประหยัดด้วยนะ
เป็นเกษตรกรต้นอย่างเป็นคนรุ่นใหม่ที่มาทำเกษตร

พอสวยรุ่นใหม่ก็ทำให้คนที่ดูติ๊กต๊อกไถดู

เป็นอาชีพที่ดีอยากทำบ้าง
ใช่ ทำให้คนรุ่น ใหม่สนอกสนใจการทำการเกษตร ใช่ เออ

ไม่ต้องดูน้องมดสิน่ารักเลย

อ๋ อ ใช่หนู ชอบหนูเขาเก่งมากสวย มาก ค่ะ

บัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบาย
ผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ